ต่อที่นครราชศรีมาจ้า
เจ้าของบอกว่าไม่อยู่บ้านหลายวัน

อะไรอะเชือกเหรอ

เชือกเรียกหน่วยเป็นฝูงไหม
จะเรียกว่าหมาป่ามั้งเป็นฝูง

เดี๋ยวก็โอ้โหเอ๊ะเป็นพวงอีกแล้วเหรอ?

มันพวงงู เนี่ยแหละพวงงู
เหตุการณ์นี้นะอยู่ในบ้านเลขที่หกสิบสอง
หมู่บ้านปฏิรูปที่ดินหมู่สามตำบลไทยสามัคคี
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าของบ้านเขาไปเปิดที่นอน
แล้วก็เจอกับงูเขียวเยอะมาก
มันทำรังอยู่ใต้ที่นอน

ครับเพราะมันเยอะมากคุณดูดิดิขนลุกอะ
เห็นแล้วแบบวิ่งเลยวิ่งวิ่งตัวใครตัวมัน

อย่าไปจับอย่างนี้อย่างพี่เขานะเขามีความชำนาญ

เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดมาช่วยจับงูนะคะ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็เนี่ยค่ะยกที่นอนออก
แล้วก็โอ้โหคุณรู้ไหมว่ามีงูเขียวพระอินทร์ทั้งหมด

ตัวเป็นงูเขียวเนี่ยอยู่รวมกันโชคดีนะที่แบบเอาจริง
เขียวมันไม่มีพิษแต่มันก็ไม่ได้โชคดีเสมอไปเพราะ
งูก็คืองูนะคะคุณและเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้มือเนี่ยจับงู
เลยแล้วใส่ถุงมัดไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องไปปล่อยคืนสู่
ธรรมชาติเจ้าของบ้านบอกว่าคือแต่เดิมงูเหล่านี้อาศัยอยู่ต
ตามต้นไม้คุณนึกออกไหมงูเขียวอะเนาะมันก็เลื้อยตามต้นต้น
ไม้อะไรอย่างเงี้ถ้าเกิดว่าบ้านนี้คืออยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กับ
ป่าด้วยใช่ไหมคะแต่หลายวันที่ผ่านมาคือเจ้าของบ้านไม่อยู่
เอาง่ายคือคนไม่อยู่บ้านงูเลยยึด โอ้เหรอแล้ว
แล้วได้จ่ายค่าเช่าไหม ไม่เช่าไงคือประเด็นคือมาอยู่ฟรี
อยู่ฟรีไง แล้วมาแบบชวนเพื่อนมาอีกห้าตัว

นอนบนที่นอนมันจะสบายเกินไปแล้ว

เดี๋ยวก่อน เอาเลยเหรอ?
แจกเลยเหรอคะแจกไปแล้ว

บอกไปแล้ว บอกไปแล้วกอหัวม้วนดู อีกทีได้ไหม
อุ้ยเป็นวีดีโอเลย
เอาปากกาใส่รูแล้วหมุน
ไม่ได้กลับบ้านหลายวัน รกร้างอะเนาะ
แล้วงูคือมันเอาง่ายนะคุณงูส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเลื้อยมาตามสายไฟ
หรือว่าต้นไม้ถ้าเกิดว่าคุณมีต้นไม้ที่มันเชื่อมกับตัวหลังคาบ้าน
มันมีโอกาสที่งูมันจะเลื้อยเข้ามาทางนั้นได้
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องตัดกิ่งก้านสาขาของต้นไม้เพื่อความปลอดภัย
อันนี้ซีเรียสเห็นไหมจริงจัง
เออหมวดจริงจังแล้วก็มี บางคนบอกคุณผู้ชมคุณผู้ ชมบอกเอ๊ะไอ้ผู้ประกาศรายการนี้มัน ค่ะ ตกใจด้วย ปรับ ไม่ทัน
มันไบโพล่าหรือเปล่าเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันร้าย

กินสมุนไพรมาก่อนทำงานไหม
เราไม่ได้กินเราแค่ดม
เดี๋ยวคุณชิสา
ดมยาดม สดชื่น เออดมยาดม